จากตั้งสติให้ดีแล้วเนี่ยนะตรวจสอบสภาพรถก็สำคัญเหมือนกันคุณผู้ชม
ครอบครัวนี้ค่ะเขาขับรถไปทานอาหาร
บนเขากุฏิที่แบบมองเห็นวิวที่สงขลาสวยมากเลยนะ
แล้วปรากฏว่าเบรกมันมีปัญหา
เบรกมีปัญหารถก็ถลายตกเขาลงมาสิคะคุณผู้ชม
โชคดีที่รถไปค้างอยู่ตรงคันดิน
แล้วในรถนะพ่อแม่ลูกสาวอีกสองคนรอดตายปฏิหารเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นี่เนี่ยเห็นไหมจังหวะที่รถล่วงตกลงมา เนี่ย เนี่ย
คือถ้าสมมุติเกิดว่าไม่มีคันดินตรงนี้นะคุณทัศนัย
มันจะร่วงลงไปอีกแล้วไปสิบกว่าเมตรอะ

ใช่อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นตรงทางขึ้นเขากุฏิ
ที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
คัมรี่สีขาวคันนี้ทะเบียนกไก่รอเรือเจ็ดห้าห้าห้าสงขลา
ถลายตกลงมาจากเขาเนี่ยแล้ว ระดับความสูงคุณผู้ชม
เกือบห้าสิบเมตรมาจอดอยู่ตรงคันดิน
ที่มันเป็นคันดินเกิดจากการปรับพื้นที่ภูเขาอะค่ะ
ดูสภาพรถสิข้างหลังก็เยินหลังคาก็ยุบ
ข้างหน้ากระจกแตกเสียหายทั้งคันเลย
คนที่อยู่ในรถเนี่ยสี่คนมีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกสาวอีกสองคน
รอดชีวิตปฏิหารทั้งสี่คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุทีมกู้ภัยสว่างสงขลาร่วมใจ
ก็เอาคนเจ็บทั้งสี่คนส่งโรงพยาบาลสงขลา
ทีนี้ต้องถามกันหน่อยถามคุณพ่อปรีชาสิงห์กัญญา
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของรถก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าคือผมเนี่ยพาครอบครัวมาพักผ่อนไงช่วงวันหยุดยาว
แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งใจว่ามาที่นี่ต้องขึ้นไปบนเขากุฏิ
มันมีร้านอาหารดัง แล้วร้านนี้นะวิวสวยมาก ครับ
คือถ้าเกิดขึ้นไปคุณผู้ชมจะมองเห็นวิวเกาะยอ
จะมองเห็นทะเลสาบสงขลาจะมองเห็นสะพานติลสุรานนท์ชัดเจน
ทีนี้ตอนที่ขับรถออกจากลานจอดรถคือกินข้าวเสร็จแล้วไง
แล้วก็ขับมาตามทางตรงนั้นมันเป็นถนนลูกรัง
ปรับพื้นที่เสร็จแล้วลักษณะมันเป็นทางลงมันโค้งอะ
มันมีความลาดชันด้วยปรากฏว่าตอนที่เข้าโค้งเนี่ย
โอ้โหจู่ระบบเบรกของรถมันมีปัญหามันไม่ทำงาน
ก็ทำยังไงล่ะรถพุ่งตกลงไปข้างล่างสูงเป็นสิบเมตร
โชคดีนะที่รถค้างอยู่ตรงคันดิน
เกือบจะพุ่งตกลงไปข้างล่างที่ชันมากแล้วก็ลึกอีกสิบกว่าเมตร
ไม่งั้นนี่สูญเสียมากไปกว่านี้แน่นอนเลยนะคะ
เอาลองฟังเสียงคุณพ่อที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ

แต่ว่าเราเหยียบเบรกแล้วมันมันไม่ทำงาน
พอมันไม่ทำงานเนี่ยนั่นคือประเด็นหลัก
อย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็เลยว่าเอ๊ะถ้ามันไม่หยุดเนี่ยเราปรับไปเป็นพัก
ผมก็เลยว่าปรับไปเป็นตัวพีที่ว่าเป็นจอดรถ
ปรากฏว่าพอตอนที่ปรับเนี่ยหัวรถมันจะต้องเหลียวลงไปที่จอด
ไปอีกข้างหนึ่งที่มันอยู่ด้านขวาแต่ว่ามันเลี้ยวไม่ได้
รู้สึกพวงมาลัยมันหมุนไม่ได้ได้ถลายลงไปอ่า
รถมันลงไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันถลายลงไป
แล้วก็เรารู้แต่ว่ามันหายวาบลงไป
ถลายลงไปก็สิบกว่าเมตรแล้ว
แล้วคุณพ่อปีชาบอกว่าคือเหวนี้ถ้าเกิดว่าลึกสุดเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่หลักแบบสิบกว่าเมตรธรรมดา
มันเป็นร้อยเมตรนี่คุณผู้ชม
ไม่งั้นแล้วแย่แน่เลยนะคะนี่ถือว่าเคราะห์ดีนะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณพ่อปรีชาบอกว่า
ผมก็ต้องประสานรถยก
เพื่อที่จะลากรถลงจากเขาแล้วก็เอาไปซ่อมแซม

มันเยินมาก ใช่ มันจะ ซ่อมยังไงไหวเนอะ เอออะ
ตรวจเช็คทั้งรถทั้งคนนะครับขับรถในช่วงนี้